หน่วยปฏิบัติการพิเศษกรมศุลกากร
ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราธานี
ไปตรวจจับอาวุธเถื่อนหนีภาษีค่ะ
ซึ่งมีการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย
และถ้าหากอาวุธเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยได้
ก็อาจจะถูกนำไปใช้ในการก่อเหตุความรุนแรง
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

จะมีการนำเข้าสินค้าประเภทอาวุธปืน

แม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี

หน่วยงานปฏิบัติการพิเศษกรมศุลกากร
ได้ประสานกำลังจากหน่วยสืบสวนปราบปรามบ้านดอน
ฝ่ายสืบสวนปราบปรามที่สอง สำนักสืบสวนและปราบปราม

ออกสกัดกั้นเรือเป้าหมายตามพิกัดทันที

มีนายรุ่งชัยแก้วชุ่มเป็นกัปตันเรือ
เดินทางมาจากประเทศอินโดนีเซีย
และมีปลายทางเป็นท่าเรือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจหาของกลางได้
เพราะมีแก๊สแอมโมเนียฟุ้งกระจายอยู่เต็มลำเรือ
เจ้าหน้าที่จึงทำการอายัดเรือไว้
เพื่อระบายสารเคมีที่รั่วไหล
และทำการตรวจค้นอีกครั้งที่ห้องใต้ประวางเรือด้านหน้า

พร้อมกระสุนเหล็กหัวจีบจำนวน สามร้อยห้าสิบ กระบอก
ที่มีมูลค่าประเมินรวม เจ็ดแสน บาท
โดยอาวุธปืนเหล่านี้หากเล็ดลอดเข้ามาจำหน่ายอย่างผิดกฎหมาย
จะก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับภาครัฐ

โดยเฉพาะเคสนี้เป็นของต้องห้ามต้องกัดด้วยนะครับ
เสียอย่างที่หนึ่งก็คือภาษีรายได้ในการนำมาพัฒนาประเทศชาตินะครับอย่างที่สองก็คือเมื่อสินค้าต้องห้ามต้องจำกัดเหล่านี้
ตกไปถึงอยู่ในมือของคนที่ไม่พึงประสงค์นะครับ
อาจจะใช้ในการก่อการร้ายหรือในทางที่ไม่ถูกไม่ควรได้ครับ
สำหรับโทษสูงสุดของการลักลอบหนีศุลกรนะครับ
รวมถึงต้องห้ามข้อจำกัดนั้นคือจำคุกสิบปี
และปรับสี่เท่าของราคาของรวมค่าก่อนด้วยครับ

เจ้าหน้าที่แจ้งความผิดฐานลักลอบนำอาวุธปืนเข้ามาในราชอาณาจักร
มาตรา ยี่สิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติศุลกากร สองพัน
และพระราชบัญญัติอาวุธปืน สองพัน
โดยนำตัวผู้ต้องหาและของกลาง
ส่งสถานีตำรวจภูทรเมืองสุราษฎร์ธานี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน